ผู้ชายเนี่ยเอากล้องติดรองเท้าไปแอบถ่ายใต้กระโปรงสาว
คราวนี้มาแบบโจ่งครึ่มแบบโจ่งแจ้งมากคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนึงมายืนส่องสาวที่หอพักเลย

คือยืนดูอะยืนดูแบบเนี่ยคุณผู้ชมดูคลิปแล้วกัน
เห็นสีดำข้างล่างไหมคะเสื้อดำที่เราขออนุญาตเซ็นเซอร์ใบหน้าไว้ก่อนแล้วกันนะ
นะ ส่องแบบนั้นน่ะ เออยืนมองอะแบบคือไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย ยืนยืนจ้องเลยนะ
แดดก็ส่องกลางหัวเลยอะค่ะเอาจริงๆ เห็นกันชัดทีเดียว อันนี้เป็นหอพักซอยมหาดไทยนะคุณผู้ชม นี่ ลุกแล้ว
มีคนที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ไว้
หน้าต่างคือดีนะที่หอพักมันมีเขาเรียกว่าลูกกรงใช่ไหม

ซึ่งมือข้างหนึ่งของเขา

อีกข้างนึงเนี่ยเหมือนมันล้วงเข้าไปข้างในกางเกง

เพราะว่าเขาลุกนั่งอยู่หลายรอบไง

คือมันจะมีมือข้างหนึ่งเหมือนจะล้วงเข้าไปในกางเกง

พอมีคนเดินผ่านไปมาผู้ชายคนนี้ก็ทำเป็นนั่งเนียนเหมือน

ก็คือลงไปนั่งเฉยแต่ก็เนี่ยเอาอีกแล้ว
นี่ซูมให้ดูเลยนะลุกขึ้นมาอีก
สุดท้ายเหมือนจะเริ่มรู้ตัวค่ะว่าคนฝั่งตรงข้าม
เขายืนถ่ายคลิปพฤติกรรมเอาไว้อยู่
ก็เลยเดินออกไปแต่เนี่ยกว่าจะรู้ตัวนี่คือนี่ยังนั่งอยู่นะยังทำเนียนนั่งอยู่นะ
คลิปนี้นะคะคนเขาก็เอามาแชร์กันในเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกเลย

แล้วก็คลิปนี้เอาคลิปนี้ไปให้ดูให้น้องได้ระวังตัวมากขึ้น
จากนั้นถึงค่อยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเตือนภัยระวังพฤติกรรมชายชุดดำในภาพ
โดยเฉพาะสาวที่อาศัยอยู่ในหอพักซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองหรือซอยมหาดไทย
เรื่องต้นผู้โพสต์เนี่ยแจ้งเจ้าของหอพักไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เตรียมเข้าแจ้งความกับตำรวจด้วย
ส่วนความคืบหน้าและข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร
นี้อยู่ชั้นหนึ่งแต่ก็ดีที่เจ้าของหอเขาทำลูกกรงเหล็กเอาไว้

คุณต้องทำยังไงอะรูดม่านเหรอรูดม่านเขาก็รูดออกได้ไหม?
นั่นสิฮะระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ